สวัสดีครับหกนาฬิกาหนึ่งนาทีนะครับ
เรื่องเล่าเช้านี้กลับมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะครับ
เราไป สำหรับตัวแม่เองนะรักสรยุทธ์นะ
สุดหัวใจเลย ขาดไม่ได้
เช้าต้องดูเย็นต้องดู
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นข่าวฮือฮามาตลอดนะคะ
เรียกว่าเป็นข่าวใหญ่ที่สุดข่าวหนึ่งของสัปดาห์นี้ก็ได้นะคะ
แล้วก็ใหญ่อีกครั้งหนึ่งเปรี้ยงเมื่อวานนี้ช่วงเย็นนะคะ

ได้ทุกหัวระแหงทีเดียวสำหรับพิธีกรข่าวคนนี้คุณสรยุทธ์นะคะ
วันนี้คุณสอยุทธ์ไม่ได้มารายการเราแน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะ
แต่ว่าเราจะคุยกันว่าปรากฏการณ์สรยุทธ์สุทัศนจินดานั้น
มีผลอย่างไรกับวงการข่าววงการทีวีดิจิทัลนะคะ
นี่ปรับกระบวนทัศน์กันหมดเลยนะคะคุณผู้ชม

อาจารย์เป็นหัวหน้าภาควิชาการตลาดที่คณะพาณิชยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีครับ
คำถามล้นเต็มไปหมดเลยค่ะ ครับครับยินดีครับ
อาจารย์คะแวบแรกปั้ง
เอาวันที่คำพิพากษาออกมาก่อนนะคะ
แวบนั้นในทางการตลาดหรือในการวางแผนกระบวนในการปรับปรับยุทธศาสตร์เนี่ยนะคะ
อาจารย์ว่าตอนนั้นเนี่ย การที่คุณสรยุทธ์ตัดสินใจที่จะออกทีวีวันรุ่งขึ้น ครับ
ในทางการตลาดแล้วถือว่าเป็นวิธีที่เลือกถูกต้องป่ะคะ
ผมว่าอย่างแรกวันแรกนะครับต้องออกไปก่อนนะครับออกไปก่อน
เพราะว่าเราจะได้ชี้แจงด้วยตัวเองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร
จะได้ตอบคำถามสังคมนะขณะที่ผมไม่เห็นมีใครจะมาต่อว่า
ที่เขาอ่านข่าวข่าวของตัวเองนะครับออกทีวี
แต่ประเด็นหลังจากนั้นต่างหากที่เป็นประเด็น
นะครับแล้วเมื่อกี้คุณจอมขวัญบอกว่าเป็นปรากฏการณ์
เป็นปรากฏการณ์จริง ๆ ครับ เพราะว่าในรายการ
พอพิธีกรคนหนึ่งไม่อยู่เนี่ยโอ้โหถอนโฆษณากันเยอะแยะไปหมดเลย
แวดวงสื่อโฆษณาทั้งหลายก็ระส่ำระสายนะครับ
อาจารย์ถ้ามองจากวันที่คำพิพากษาออกมานะคะแล้ววันรุ่งขึ้น

เพราะคนรอดูว่าคุณสรยุทธ์จะตัดสินใจแบบไหน
ซึ่งตัดสินใจออกมาแต่ทีนี้แรงบีบแรงอัดที่เข้ามา
สุดท้ายตัดสินใจประกาศผ่านอินสตาแกรมของตัวเอง
ตอนนั้นค่ะขั้นตอนถัดมาคืออย่างนี้เรียกในทางการตลาดยุทธศาสตร์

คือประเด็นที่พอพอพอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยครับ

ผมว่ายังยังคนยังอยากจะรอดูว่ามาจัดรายการหรือเปล่า
พอมาปุ๊บคนก็ยังแบบอ่าเริ่มเป็นพูดแล้ววิพากษ์วิจารณ์
อย่าลืมนะครับว่าสาเหตุที่เมื่อกี้คุณจอมขวัญใช้คำว่าปรากฏการณ์

แปลว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาอย่างนี้มาก่อนทั่วประเทศเนี่ยคุยกันแต่เรื่องนี้
สาเหตุเป็นอย่างนั้นเนี่ยผมถามว่าถ้าเป็นรายการอื่นเนี่ย
พิธีกรคนอื่นไม่มาสักวันสองวันหรือเลิกจัดรายการคงจะไม่มีค่ะ
แล้วถึงแม้ว่าเลิกกับรายการเพราะเพราะเหตุสารสั่งเนี่ยนะครับ
หรือมีความผิดก็คงจะไม่ได้เป็นเรื่องราวใหญ่โต
อธิบายด้วยภาษาง่ายๆนะครับเพราะคุณสรยุทธ์ไม่ได้เป็นสินค้า
นะครับส่วนคุณสรยุทธ์เป็นแบรนด์ถูกไหมครับ
ความต่างของมันก็คือเหมือนกับว่าเรากินกาแฟแก้วหนึ่ง
ก็แค่ ยี่สิบ บาทพอเป็นแบรนด์เนี่ยมันมีมูลค่าเพราะฉะนั้นคน ที่มาดูรายการเรื่องเอ่อเรื่องเล่าเช้านี้ตอนเช้าเขาไม่ได้มาเสพข่าว แต่เขามาเพราะมีคุณสรยุทธ์มานั่งเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นการเพิ่มมูลค่า มูลค่าปุ๊บนะครับถ้าเท้าความ อืมอืม
สมัยก่อน มีคนมาอ่านข่าวนั่งข่าวอย่างเงี้ยก็อ่านข่าวไป
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเหมือนกับคล้ายกับการตลาด
ที่เราบอกว่าเราต้องหาจุดแตกต่าง แต่เมื่อจุดแตกต่างมันไม่มี ค่ะ
ใครก็เนื้อขาวเหมือนกันจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นเหมือนกาแฟก็เหมือนกัน
แต่คำถามคือเราแตกต่างก็คือแตกต่างเรื่องของอารมณ์
เพราะฉะนั้นคุณสรยุทธ์ต้องชื่นชมในแง่ว่าเป็นคนที่พลิกจาก เอ่ออ่านข่าวมาเป็นเล่าข่าว
พอเล่าข่าวปุ๊บก็มีสีสันพูดภาษาชาวบ้านเนี่ยคนอาจจะอยู่บ้าน
อ่านข่าวนั่งเงี้ยมันเบื่อมันน่าเบื่อแล้วทุกช่องเหมือนกันหมด
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีสีสันของรายการนะครับคนก็รู้สึกว่ามาเล่าข่าวมาเริ่มมีสีสัน
เหมือนมีคนมาเมาส์มอยมาคุยให้ฟังมันมีสีสัน

และอย่างหนึ่งนะครับผมว่าพอคนติดรายการมาก
คุณสรยุทธ์ไม่ใช่สินค้าละนะที่ไม่มีมูลค่าเป็นแบรนด์ละ
แล้วแบรนด์นี้นะครับอยู่คู่กับช่อง สาม อยู่คู่กับประเทศไทยมาเป็น สิบ ปี นะครับ
เพราะฉะนั้นพอเกิดอะไรขึ้นปุ๊บเนี่ยสังคมหันไปมองทันที
นะเพราะทันทีปุ๊บเรื่องเล่าเช้านี้เนี่ยครับ
ตัวคุณค่าหลักของเรื่องเล่าเช้านี้รายการนะครับ
ตัวที่เป็นหัวใจหายไป หายไปปุ๊บก็เลยเกิดผลกระทบต่างๆ อย่างมากมายครับ
อาจารย์ที่ผ่านมา สามสี่ วันเนี่ยนะคะที่พลิกไปพลิกมา
คนเฝ้าดูเช้าเย็นเช้าเย็นคุณสอยุทธ์จะไปทางไหน
จนกระทั่งเมื่อวานนี้เกิดเหตุการณ์ตัดสินใจหายไปจากหน้าจอโทรทัศ
การตัดสินใจคราวนี้ดีกับตัวคุณสรยุทธ์เองหรือเปล่าคะ?
ผมว่าดีอยู่แล้วครับความจริงนะช้าไปเสียด้วยซ้ำ นะครับอ๋อค่ะ
ความจริงถ้าเกิดคุณจอมขวัญอยู่ในแวดวงสื่อทั้งหลายเนี่ย
เราน่าจะเช็คกระแสสังคมได้พอสมควร นะครับ ค่ะ
วันแรกเนี่ยเช้าปุ๊บไปทำงานใช่ แต่ตอนบ่ายเนี่ยนะครับ
คือการทำงานข่าวหรือโฆษณาในแวดวงทั้งหลายเนี่ย
วันต่อวันจริง ๆ ต้องเช็คว่าโอ้โหเป็นยังไงบ้าง
แล้วถ้าเราทำอะไรออกไปเนี่ยบางทีต้องมีความสามารถในการพยากร
เพราะฉะนั้นพอกระแสสังคมออกมาลบเนี่ยนะครับ
แล้วก็บอกว่าหยุดละนะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีตีได้สองประเด็นว่า
หยุดไปเพราะว่าโดนบีบจากกระแสสังคมให้ต้องหยุด
แต่ถ้าเราหยุดเองนะครับเอ่อเพราะว่านะครับเรารู้สึกว่า
เราอยากจะหยุดชั่วคราวผมว่าบางทีประเด็นของช่องสาม
ที่ตัดสินใจว่าตอนแรกนะครับออกมาตัดสินใจให้ทำงานต่อ
นี้บางครั้งการตัดสินใจนะครับผมว่าบางครั้งอาจจะไม่ขาว
อาจจะไม่ดำนะถ้าเราเช็คไม่แน่ใจบางทีเราเป็นสีเทาบ้าง
อาจจะบอกว่าหยุดชั่วคราวแล้วเราก็ไม่บอกว่าตอนนี้หยุดก่อนได้ไหม
หยุดชั่วคราวก่อนเพราะว่ามีนะมีข่าวนะครับว่า
สารตัดสินละเพราะฉะนั้นหยุดชั่วคราวชั่วคราวแค่ไหนก็ไม่รู้
หยุดรอฟังกระแสนะถ้ากระแสออกมาเป็นบวกเป็นลบมากๆ
แล้วเราค่อยค่อยหนึ่ง สอง สามเพราะฉะนั้นบ่อยครั้งเนี่ยครับ
การแถลงข่าวอย่างนี้นะครับแล้วก็ที่ช่องสามตัดสินใจ
เหตุผลหนึ่ง สองเหตุผลข้อสามที่เขาไปพูดกันเยอะๆเรื่องของ
เป็นครอบครัวเดียวกัน นะครับการทำงานในธุรกิจของแต่ละที่เนี่ยครับ
มันไม่ใช่แค่นะครับคนทำงานด้วยกัน
แต่ต้องมีเรื่องของลูกค้าเรื่องของสังคม แล้วก็มีผู้ถือหุ้น ค่ะ
บางทีเราอาจตรงนี้ได้นะครับ ครอบครัวนะเรารักกันนะทำงานด้วยกัน
แต่ว่าครอบครัวของเราคือประชาชนคนไทย สังคมไทยคือครอบครัว
เพราะฉะนั้นการมองหลายด้านเนี่ยนะครับจะช่วยให้เราตัดสินใจได้เฉียบขาด
แล้วก็บางทีนะครับคมได้มากขึ้น
อาจารย์ค่ะอาจารย์เองอาจารย์ก็มองว่าคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ ของวงการทีวีเหมือนกัน ใช่ไหมคะ ครับครับครับ
เพราะฉะนั้นการตัดสินใจที่ทิ้งเวลาบางคนบอกว่าควรจะเร็วกว่านี้หรือทันที
แต่บางคนบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะคือมันมีข้อโต้เถียงกันเยอะนะคะในทางกฎหมาย
แต่ทีนี้เราคุยกันในทางการตลาดเนี่ยคือเฮ้ยแต่ว่ามันอาจจะต้องเช็คกระแสให้รอบด้าน
กระแสต้านเยอะ กระแสให้หยุดมาก แต่คนที่ยังรอดูอยู่แล้วรู้สึกขาดไม่ได้ ครับครับ
ปรากฏการณ์นี้เนี่ยอาจารย์ค่ะคือในทางในการวางยุทธศาสตร์การตลาดแล้วเนี่ย
คือมันมีทางอื่นอีกไหมที่จะไม่ได้ออกมาแบบเป็นแบบนี้คะ
คือประเด็นที่คืออย่างที่เรียนให้ทราบนะครับถ้าเกิดไม่ขาวนะครับไม่ดำ
เราอาจจะมีตรงกลางนะครับเพราะฉะนั้นบางช่วงเนี่ยถึงบอกว่าอาจจะหยุดชั่วคราว
ชั่วคราวนี้เราไม่ได้บอกว่านานแค่ไหน นะครับแล้วก็ในแง่คนบอกว่ากระแสต้านก็เยอะ ค่ะ
ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยครับเป็นเรื่องของกระแสต้าน ผมเห็นด้วยนะครับว่าเออบางทีมีบวกมีลบ ค่ะ
เป็นได้ทั้งสองสองสองด้าน เช่นวันนี้ถ้าเกิดปรากฏการณ์คุณจอมขวัญ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นนะมีสังคมมาวิพากษ์วิจารณ์แต่ถ้าไม่เป็นเรื่องของจริยธรรม
เป็นเรื่องของขึ้นโลขึ้นศาลนะผมว่ากระแสต้านกับบวกลบเนี่ยต้องชั่งใจดีๆ
แต่ถ้าเป็นต้านเป็นเรื่องของสารสั่งอย่างเงี้ยผมว่าเป็นเรื่องค่อนข้างซีเรียส
อาจารย์ฉันลองถามแทนนะคะคือคนที่เป็นแฟนและคิดถึงคุณสรยุทธ์มีแน่ๆนะคะ ครับ ครับ
แต่เมื่อคุณสอยุทธ์ตัดสินใจและทางสถานีเองก็ตกลงตามนั้นเนี่ยนะคะ
อาจารย์ถ้าผู้บริหารสถานี มานั่งคุยกับอาจารย์ว่าอาจารย์เราเอาไงต่อดีล่ะ ครับ
อาจารย์ว่าไปยังไงต่อดีคะสำหรับตัวสถานีเขาเอง

เขาก็เอาพิธีกรเอาคุณกุ๊กมานะครับ แล้วก็เป็นการก็ทำไปเรื่อยๆ อืม
แต่ประเด็นที่สำคัญก็คืออย่างที่ เอ่อเรียนให้ทราบนะครับ
ว่ามันยากเพราะว่าคนดูตัวรายการเนี่ย
คุณสรยุทธ์อาจจะเป็นหัวใจของรายการเลยก็ว่าได้
มันเหมือนมันเหมือนสินค้าครับที่เราหาคุณค่าหลัก
คือถ้าตัวนี้ไม่มีนะครับเราเสมือนหนึ่งว่ามันไม่ใช่
เพราะลักษณะการข่าวมีทุกช่องเลยถูกไหมครับ

เพราะฉะนั้นลักษณะของบุคลิกของคุณสรยุทธ์เองเนี่ยนะครับ
ถ้าจะหาคนมาแทนเนี่ยมันก็ต้องมีลักษณะที่ใกล้เคียง
หรือเหมือน หรือไม่งั้นก็ต้องนะผู้บริหารต้องมานั่งคิดถึงรูปแบบรายการใหม่ๆ
ที่จะต้องสร้างความแตกต่างนะครับจากรายการข่าวช่องอื่น
ที่ผ่านมาก็ทำได้ระดับหนึ่งนะครับ
อาจารย์ค่ะถ้าอาจารย์เป็นตัวสถานีเองเนี่ยนะคะ
มานั่งวิเคราะห์กันเนี่ยอาจารย์บอกว่าคุณสรยุทธ์ไม่ใช่ไม่ใช่สินค้าของของที่นั่นนะ
คุณสรยุทธ์เป็นแบรนด์ในตัวเองเนี่ยนะคะ
อาจารย์สมมุติสมมุติคุณสรยุทธ์เลือกที่จะไปทำงานลักษณะเดียวกัน
แต่ไปออกในรูปแบบช่องทางอื่น

คนดูจะไปเป็นพวนเลยไหมคะอาจารย์เชื่อขนาดนั้นป่ะคะ
ความยากมันอยู่ตรงนี้ครับองค์ประกอบของเวลาที่มันออกมาเนี่ยนะครับ
เราเสพสื่อเนี่ยคำถามคือถ้าออกไปทางออนไลน์เนี่ยนะครับ
ลักษณะเวลาเราดูช่องสามนะครับดูข่าวนะ
เรื่องเล่าเช้านี้นะครับพอคนไม่ดูปุ๊บ
นะเมื่อวานดูโหเห็นมาทุกวัน วันนี้พอไม่เห็นก็เป็นเรื่องเศร้าเช้านี้ นะ ค่ะ
เป็นเรื่องเศร้าเช้านี้นะแล้วจะเป็นเรื่องเศร้าทุกเช้าเลย
ถ้าเกิดไม่สามารถพลิกเกมตรงนี้ได้
ประเด็นที่สำคัญก็คืออย่างเมื่อกี้บอกว่า
ถ้าไปเปลี่ยนไปทำออนไลน์คนจะตามมาไหมนะครับ

องค์ประกอบนี่คือเราเห็นหน้าเห็นตากัน

ถ้าไม่มาตอนเช้าจะไปตอนไหนล่ะครับ

มันไม่มาครบทั้งองค์ประกอบ ค่ะ

เพราะว่าคุณสรยุทธ์เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียง

แล้วก็อย่าคาดหวังความสำเร็จที่เป็นในระดับเดิม

คล้ายกันเช่นไปอยู่ช่องอื่น
แต่ก็ไปช่องอื่นมันก็ไม่ได้อีกถูกไหมครับ

นั่งดูข่าวเนี่ยเราไม่ได้ดูแค่
แค่อะไรครับ ผมอ่านหนังสือพิมพ์ก็ได้
แต่ผมไม่อ่านเพราะมันได้มันได้แค่ตรงนี้

ดังนั้นเวลาคุณสรยุทธ์เนี่ยมีท่าทาง

เพราะฉะนั้นปัจจัยแห่งความสำเร็จของเขาก็คือว่า

อันนี้ผมว่าเป็นบทเรียนสำหรับทุกๆท่านที่ฟังในรายการนะ

เห็นไหมงั้นองค์ประกอบการทำงานให้สำเร็จเนี่ยนะครับ
ผมว่านี่คือตัวที่ เอ่อ เป็นแรงผลักดันทำให้
เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ที่เป็นนักข่าวที่คนอยากจะฟังข่าวมากที่สุดอันหนึ่งครับ
คนอยากจะฟังคำพยากรของนักการตลาดเหมือนกันนะคะอาจารย์
คือถ้าถ้าถามถึงตัวสถานีเองเนี่ยนะคะ
จะจะเปลี่ยนแปลงไปเพราะไม่มีคุณสอยุทธ์ได้ขนาดเช่น
เรตติ้งค่อยถอยลงโฆษณาเกลี่ยไปสถานีอื่นมากขึ้น
คือจะกลายเป็นอย่างนี้มันจะเห็นชัดขนาดนี้เลยป่ะคะ?

ถ้าถามผมนะ ผมว่าชัดนะครับ

รายการเรื่องเล่าเช้านี้คุณสรยุทธ์เนี่ยนะครับ
ไม่ได้อยู่มาแค่ปี สอง ปี อันนี้เป็น สิบ ปีนะครับ สิบ ปี ค่ะ
ผมว่ารายการถ้าเกิดยังใช้คำว่าเรื่องเล่าเช้านี้
ผมถามคุณจอมขวัญเรื่องเล่าเช้านี้เท่ากับอะไร

ถามตรงเนี่ยก็ต้องถามตรงถูกป่ะ
มันก็ต้องมีคนนี้ ถ้าคนนี้ไม่อยู่มันไม่ใช่
มันเหมือนกับว่านะสิ่งที่อยู่ในตัวละแล้วมันติดอยู่กับแบรนด์มานานเพราะ
ฉะนั้นรูปแบบการเปลี่ยนรายการเนี่ยอาจจะต้องมีสีสันนะครับ เช่นคุณต้องมีรูปแบบอื่นๆนะครับที่ไม่ได้ดึงอ่าอะไรนะเอ่อดึงเสน่ห์ของคนจัดรายการเนี่ย
มาใช้ในรายการต้องปรับให้มันซอฟต์ลง
ถ้าเป็นพิธีกรหญิงคู่เนี่ยนะครับ
พูดกันสนุกสนานเพราะฉะนั้นไอ้ความที่เป็น
หัวใจถึงถึงพริกถึงขิงแบบมันๆอะไรพวกเนี้ย

อาจารย์ถ้าสมมุติลองเรียงสมการอย่างที่อาจารย์วิเลิศว่าเนี่ยนะคะ
อาจารย์กำลังจะบอกว่าเรื่องเล่าเช้านี้
เท่ากับคุณสรยุทธ์ และและ
และคุณสรยุทธ์และและความถึงเอ่อถึงอะไรครับ

องค์ประกอบของความเป็นคุณสอยุทธ์ซึ่งคือแบรนด์เนี่ยนะคะ
แล้วก็เป็นที่มาของเรตติ้งโฆษณาความนิยมนะคะ

ทางสถานีไม่ควรหาคนมาเพื่อแทนใช่ไหมคะ?

ถ้าเกิดว่าตอนนี้ที่เขาทำคือ

เขาต้องหาคนมาเพื่อเพื่อทดแทนให้ได้ อ่า

หรือไม่ถือเปลี่ยนรูปแบบนะครับทำให้มันสดกว่าเดิมเปลี่ยนเพราะเหตุผล
เหมือนสินค้าบางทีนะครับบอกว่าเป็นสินค้าสำหรับลูกทุ่ง
งั้นวันนี้ถ้าจุดที่เรายืนอยู่เนี่ยมันไปต่อไม่ได้มันต้องผมว่าเป็นเรื่องใหญ่
ที่จะต้องมาขบคิดแล้วก็วางแผนในเชิงของกลยุทธ์ที่จะดึงดูดให้คนเนี่ยเข้ามาดูรายการเหมือนเดิม
ค่ะอาจารย์ค่ะเดี๋ยวเราจะกลับมาเพราะฉันมีคำถามถามอาจารย์ถามเผื่อค่ะ
เผื่อนะคะว่าถ้าไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารคิดทีมงานคิด

แต่ว่าคุณผู้ชมคะในโลกออนไลน์เนี่ยนะคะในช่วงหลังจากที่มีข่าว

เราไปคุยกับคุณมดดำมาเมื่อกี้เองค่ะ
ดดำค่ะที่ตัดสินใจโพสต์รูปกับพี่สรยุทธ์
แล้วก็เขียนข้อความเนี่ยตกลงแล้วสนิทกันแค่ไหน
ก็คงจะเป็นแฟนข่าวคนหนึ่ง
เป็นน้องที่รู้จักกันในวงการบันเทิงสักคนหนึ่ง
เป็นคนที่เวลาเจอกันก็ยกมือไหว้กัน
ผู้ใหญ่กับเด็กแล้วก็ทุกครั้งก็จะได้กำลังใจ

แต่ว่าข้อความที่เขียนมันรู้สึกเหมือนกับคุ้นเคย

ก็คือ เราอาจจะเป็นเพราะเราเป็นแฟนคลับพี่ยุทธ์
โดยส่วนตัวจริงเพราะฉะนั้นเวลาเจอพี่ยุทธก็
เฮ้ยพี่ยุทธ์ขอกอดทีนึงสิอะไรอย่างนี้
ทุกครั้งเราก็แค่แบบเฮ้ยมันคงไม่ใช่การละเทศะที่เราจะโทรศัพท์ไปหาพี่ยุทธ
เพราะช่วงเวลาอย่างนี้เราแค่อยากจะเป็นกำลังใจส่วนหนึ่งเล็ก
ให้ให้ให้กับพี่ยุทธ์ในฐานะที่ หลาย ๆ ครั้งก็ได้กำลังใจจากพี่ยุทธมาเหมือนกันในช่วง
ที่ที่เจอหน้าพี่ยุทธ์ไม่ไหวแล้วทำทีวีเบื่อจังเลย
ก็จะได้คำคำแนะนำดีๆจากพี่ยุทธมาให้ฮะ
มันก็แค่การให้กำลังใจเพราะทำอาชีพคนหลังเลนเหมือนกัน

ตั้งแต่เกิดข่าวว่าพี่สรยุทธ์หยุดทำรายการเนี่ยมดดำได้โทรคุย
ไม่มีโอกาสปกติไม่เคยได้โทรคุยอยู่แล้ว

คือ นอกจาก แบบว่าบางทีไปทานข้าวอะพี่ยุทธไปกินข้าวไม่ได้ซี้ขนาดนั้น
เราก็ไปมีโอกาสเจอไปกินข้าวกับพี่ยุทธ์อะไรอย่างนี้ฮะ
ก็มีบ้างทุกครั้งเราก็จะเห็นว่านี่แหละคือการทำงานแบบคุณสรยุทธ์
นึกออกไหมฮะว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องอยู่ในหูตลอด
ภาพหนึ่งที่มดดำจำจำพี่ยุทธได้แล้วก็เป็นแนวทางเนี่ย
ครั้งนี้รู้สึกจะมีประชุมรัฐสภามั้งฮะ
ครั้งหนึ่งพี่ยุทธ์กินข้าวกับเราไป
ถามพี่ยุทธฟังอะไรเขาก็ต้องฟังว่าประชุมรัฐสภาวันนั้นน่ะ
ใครพูดอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย อืม
เราก็เลยโอ้โหเนี่ยเหรอคือกรรมกรข่าวเนี่ยเหรอคือคนข่าว
แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือไอดอลอะ
คือตัวอย่างว่าเราจะต้องทำงานอย่างนี้นะ
ถ้าเราจะเป็นครั้งหนึ่งพี่ยุทธเคยบอกถ้าเราจะเป็นคนเล่าข่าวเราจะต้องรู้
รู้รู้รู้ข่าวให้เยอะกว่ากว่ากว่าที่เราจะเล่าอะไรอย่างเงี้ย
ดดำเจอกระแสตีกลับมาที่ตัวเองไหมคะโพสต์ไปแบบนี้
โดยส่วนตัวมันก็ นำว่าไม่โดนอะไรฮะ
เพราะว่าจริงแล้วมันก็เหมือนกับเราทำอาชีพเดียวกันแล้วเราให้กำลังใจกัน
เราไม่ได้มีอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังที่มันมากกว่านั้น
เราเหมือนกับพี่น้องที่อยู่ในวงการเดียวกัน
พี่น้องที่เออเราเราเคยเห็นกันมาเขาก็เคยดูผลงานเราเราก็เคยดูผลงานเขาก็ เหมือนกับให้กำลังใจกันนะฮะ
ถามตรงค่ะมดดำเวลามดดำโพสต์แบบนี้นะคนก็จะอาจจะถามในใจกลับมาว่า

และมดดำลืมไปแล้วเหรอว่าคุณสรยุทธ์ทำอะไรไว้เออ
บางทีถ้าสมมุติเราจะพูดถึงว่าโอเคละความถูกความผิดหรือสิ่งทุกอย่าง
ตัวมะดำเองก็มาจากครอบครัวนักการเมือง ซึ่งก็บางทีก็มีปัญหาเยอะนะฮะก็
หรือพี่ยุทธ์เองเขาก็อาจจะมีปัญหาที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้
ถ้าสมมุติโดยส่วนตัวนะฮะเราตัดปัญหาเหล่านี้
แล้วเราเอา relationship ระหว่างคนที่เราเคยรู้จักกัน
แล้วก็ให้กำลังใจกันมะดำว่า มันน่าจะมีคนเข้าใจเราบ้างณวันนี้
แต่ก็ยังจะมีอีกประเภทหนึ่งที่ว่าเฮ้ยเราไปเกาะกระแสใครหรือเปล่า
พูดจริงๆไม่ใช่ฮะมันคือความรู้สึกที่เราอยากจะบอก
คนที่เรารู้สึกดีคนที่เคยให้กำลังใจเรา
อาจจะเป็นผูกพันจากการดูรายการ จากการเล่าข่าว
เราแค่อยากจะให้กำลังใจคนคนนั้นเท่านั้นเอง
แน่นอนว่าคนดูจำนวนไม่น้อยก็คงผูกพันกับคุณสรยุทธ์เหมือนกันนะคะ
เช้าเย็นเช้าเย็นเนี่ยนะคะอาจารย์ ถ้าจะกลับมาไม่ว่าสถานีคิดหรือตัวคุณสรยุทธ์คิด
จะกลับมาในทีวีด้วยนะคะอาจารย์กลับมาได้ไหมคะกลับมายังไง
ผมคิดว่าทิ้งช่วงจะดีกว่านะครับมันเหมือนไฟกำลังร้อนเนี่ยนะครับ
ทิ้งช่วงไปสักพักหนึ่งนะครับทิ้งช่วงไปสักพักหนึ่ง
แล้วก็ที่บางทีนะถ้าโชคดีเขาบอกคนไทยลืมง่าย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องรอจนกระทั่งตอนนี้ขั้นต้น
ถ้าอุทธรณ์บอกไม่เนี่ยนะครับกลับมาเลยครับ
วันที่พิพากษาแล้วก็ยื่นไปอุทธรณ์บอกไม่

เพราะฉะนั้นต้องถือว่าเราเราให้เกียรตินะครับ
คำพิพากษาแล้วนะ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ ค่ะ
อาจจะต้องหยุดยาว นะครับประเด็นอยู่ตรงนั้น ค่ะ
ในช่วงเป็นสิบปีเนี่ยนะคะปรากฏการณ์สรยุทธ์

นะครับซึ่งเวลาเหมือนกับการทำธุรกิจทั่วไป
ก็คือว่าเวลาอย่างแรกเราต้องหาความแตกต่างในตัวสินค้า

ถ้าเกิดสินค้ามันเหมือนกันข่าวมันก็เหมือนกัน

คุณสรยุทธ์มีจุดเริ่มในการของอ่านข่าวเป็นเล่าข่าว

เพราะฉะนั้นใครที่นั่งฟังอยู่ในรายการเนี่ยนะครับ
มีแบบอย่างที่ดีในประเด็นหนึ่งนะครับ
คือนะคือทำอะไรมันต้องต้องเต็มที่
Inner มันมาที่เขาชอบแบบดารา inner มันมา
งั้น อ่านข่าวนี้ถ้าเราไม่อินเนี่ย มันไม่ออก ค่ะ ค่ะ
เพราะ ฉะนั้นเขาออกมาหมดเลยแล้วคนก็จะรู้สึกว่า ค่ะ

พอมาเต็มที่คนก็ติดแล้วก็จัดเต็ม

แต่ว่าเวลามองนะเอ่อองค์ประกอบแห่งความสำเร็จให้รอบด้าน
พอเก่งปุ๊บนะครับเก่งละเก่งมากรอบด้าน
แล้วก็เป็นคนไวด้วยข่าวไหนไวทันทีด้วย

ใจก็มานะ เก่งเร็ว ค่ะ
ใจก็มาแต่องค์ประกอบอีกด้านหนึ่งนะครับ

เรื่องของบอกว่าเป็นเรื่องของสังคมเป็นเรื่องของความดี

ต้องระวังนะครับถ้าคุณพลาดนิดเดียวเนี่ยครับ

ด้วยความเป็นคนสาธารณะจะโดนจับตาเยอะ ถูกต้องครับ
ไม่ใช่แค่นั้นบางคนออกบอกว่าที่คน

เราเป็นสาธารณชน ซึ่งเอ่
แต่อย่างหนึ่งเนี่ยนะครับที่อยากจะให้
เป็นข้อคิดนะครับหลายคนที่ทำงานเนี่ย
เห็นไหมรายการนี้ขาดคุณสรยุทธ์ไม่ได้ เพราะเขาเป็นแบรนด์
หลายคนเนี่ยผมเคยมีคนรู้จักหรือน้องๆลูกศิษย์ทั้งหลาย

เมื่อไหร่คุณเป็นแบรนด์คุณจะได้เงินเดือนเยอะขึ้นเอง

เพราะฉะนั้นวันนี้รายการนี้ไม่มีคุณจอมขวัญ
ไม่ได้ละ อ่า คนแทนไม่ได้
แต่ว่า ถูกไหมอันนี้ ค่ะค่ะ
ถ้าเกิดบอกว่าแต่ว่าถ้าเกิดคุณจอมขวัญว่า

แล้วเรายังเป็นแบรนด์ที่ไม่แข็งแกร่ง อื

เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับมันใช้เวลาด้วย

ถ้าเรามองให้รอบด้านผมว่ามัน

มีบทเรียนหลายบทเรียนนะครับที่เป็นข่าว

เก่งดีสมองใจได้ไม่พอค่ะ

โดยเฉพาะคนที่เป็นสาธารณะครับ และสุดท้ายถ้า ค่ะ
จะฝากไว้นะครับนะแอบแอบเอาเข้ามานะครับนะ

เล่าเช้านี้หรือเปล่าก่อนหน้านี้ ขออีกตรงๆหนึ่งค่ะถามตรงๆ ไม่มีคุณสรยุทธ ดูครับดูครับ ครับ
อาจารย์เปิดเรื่องเล่าเช้านี้หรือเปล่าคะ เออน้อยลงเยอะเลยครับ น้อยลงเยอะช่วงแรกเราคุ้นกับตอนเช้าเปิดขึ้น มา แต่วันนี้ผมอาจจะแวบชะโง ค่ะ
แวบไป นะครับแวบไปแวบมาแล้วก็พยายามหาในสิ่งที่ ค่ะ

และวันนั้นนะครับ กาลเวลาก็จะพิสูจน์ครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะที่เราคุยกับอาจารย์
พยายามคุยในมุมอื่นซึ่งมีอีกหลายมุมมากเลยนะคะ
ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในวงการข่าวนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าอย่างหนึ่งค่ะไหนฟังอาจารย์แล้ว
เรางับเลยนะคะกลยุทธ์ที่อาจารย์ว่า
คุณผู้ชมคะตั้งแต่วันจันทร์ที่เจ็ดที่จะถึงนี้เป็นต้นไปนะคะ
รายการถามตรงจะมาหนึ่งทุ่มตรงถึงทุ่มครึ่งนะคะ
ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพระหัสสบดีนะคะ
ส่วนวันศุกร์เนื่องจากมีคอสชนายกมาพูดนะคะ
เราจะมาเร็วหน่อยนะคะเราก็จะมาหกโมงครึ่งถึงทุ่มตรงนะคะ
เพราะฉะนั้นเริ่มเวลาใหม่กับวันจันทร์ที่จะถึงนี้
ในรายการถามตรงนะคะทุ่มตรงก่อนเดี๋ยวมาเตือนกันทุกวัน
แต่วันนี้ที่คุยกับอาจารย์ไปแล้วสงสัยหลังจากนี้
แล้วแต่แต่ละสถานีนะคะว่าจะปรับกลยุทธ์อย่างไร
หลังจากที่เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับตลาดนี้
วันนี้ขอบคุณอาจารย์ค่ะ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ

อีกสักครู่พบกับทั้งสามท่านนะคะคืนนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ